กระสุนปริศนามาอีกแล้วค่ะนะคะเจ้าของบ้านบอกว่าขอร้องอย่ายิงเลย

เทศกาลต่างมันไม่ใช่เรื่องของความเท่หรือความเก่งอะไรเลย

ที่จะพาไปดูค่ะที่บ้านของหลานสาวอดีตสสราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปเที่ยวที่ใต้กันมากลับมาเมื่อวันเสาร์ค่ะ
พอมาเจอกำลังจะเข้านอนเอ้ากระสุนมาจากไหนอยู่ในห้องนอนไปดูคลิปนี้กันค่ะ
พอดีกลับมาจากปีใหม่นะคะ แล้วก็มาเจอหัวกระสุนนะคะ ตกอยู่ในห้องนอนค่ะ
แล้วนี่ก็คือ ฝ้าเพดานทะลุนะคะ แล้วคือปกติเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะ มีฝ้าเพดานทะลุ
ก็จะมาบริเวณนี้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกับกระจกนะคะ
ในห้องนอน นี่ทะลุเข้ามาเลยนะคะ มือสวยๆ เสียงเพราะๆที่เป็นคนรีวิวกระสุนปริศนา
คุณเป็นหลานสาวของร้อยตำรวจ
วจโทชวรินลัทศักดิ์สิริ อดีตสสราชบุรี อ่านะคะ คนดัง
อายุสามสิบสองปีค่ะเธอนำคลิปเนี่ยมาแชร์เตือนภัยในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็ตำรวจก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบแบบนี้
ที่บ้านจุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ สองห้าแปดทับหกสิบห้า ซอยวาสนาดีตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าบริเวณฝ้าเนี่ยตรงโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยมีรอยกระสุนเจาะทะลุเป็นรูแล้วก็ตะกร้าผ้าเอง
ก็พบลูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ด้วยนะคะ
คุณไอ้พวกกระสุนปืนเนี่ยแม้ว่ามันจะถูกลดทอนความแรงลงนะคะด้วยการ ตกลงมาทางฝ้าเพดาน

ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับแรงที่ยิงขึ้นไปกับแรงที่ตกลงมาเท่ากันครับ
ใช่นะคะ แรงตกลงมาเนี่ยบวกแรงจีด้วยนะโน้มถ่วงของโลกของโลกเนี่ยค่ะนะ
มันตายได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหาทำนะคะ
คุณชายานันเล่าบอกว่าช่วงปีใหม่เธอกับครอบครัวเนี่ยปิดบ้านไปเที่ยวกันที่ภาคใต้เพิ่งกลับมา
เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
พอเข้าไปนอนเนี่ยก็เจอกระสุนปริศนาตกอยู่คาดว่าน่าจะมีคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ฉลองปีใหม่แล้วกระสุนก็ตกใส่หลังคาบ้าน
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลยไม่มีใครได้รับอันตราย
เบื้องต้นเนี่ยเธอบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแล้วก็เก็บหัวกระสุนไปให้ตำรวจแล้ว
แต่ไม่ได้มีการแจ้งความนะคะคือการลงบันทึกประจำวันกับการแจ้งความต่างกันนะ
ถ้าเกิด ว่าคน ที่ ถูกจับว่า เป็น เจ้าของ กระสุนเนี่ย ท่านมี โทษตามกฎหมาย ถ้าเกิดเข้าไปแจ้ง ความ ก็จะมาบริเวณ นี้เป็นประจำนะ คะ เพราะว่า อันเนี้ยเป็นเหมือนกับ กระจกนะคะ ในห้อง นอ
แต่นี่ลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานเฉยนะคะแต่สิ่งที่เขาขอร้องก็คืออย่ายิงเลย
ถ้าจะยิงยิงลงพื้นดีกว่าไม่ต้องยิงทั้งนั้นแหละค่ะ นะ
ที่สงขลามีกระสุนปีใหม่เหมือนกันตกใส่หลังคาบ้านทะลุไปโดนหลังของคุณยายนะฮะ
อายุท่านเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนี่ยไม่รู้อิโนอิเน่นั่งสวดมนต์อยู่นะครับ
เพราะดีกระสุนแค่ถากไม่ได้เข้าอวัยวะสำคัญ
ท่านนี้แหละฮะ คุณยายจันทร์นะครับหรือว่านางวันนาสุวรรณพรม
ซึ่งมีบ้านอยู่ในตะบนบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
เล่าช่วงที่เกิดเหตุให้ฟังบอกว่าคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ
ประมาณเที่ยงคืนได้ยายก็นั่งสวดมนต์ข้ามปีอยู่ที่เตียง
พักเดียวได้ยินเสียงดังปุ๊ก
ทะลุหลังคาบ้านมาแล้วก็หล่นใส่หลัง
พอเหลียวมาดูนะครับเพราะว่าเอ้ามันเป็นลูกปืน

ยายบอกว่าตอนนั้นนะตกใจจนตัวสั่นเลยครับ
ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ไปเรียกหลานนะครับ

เพราะดีนะครับคุณผู้ชมครับกระสุนถากไปที่หลัง
เป็นแผลถลอกนะฮะยาวประมาณสองนิ้ว
ผู้สื่อข่าวถามเลยคุณยาย
ยายห้อยพระอะไรเดี๋ยวก๊อฟดูหน่อยนะเพราะ ว่าก๊อฟก็สะสมอยู่เหมือนกันยายโชว์เลย นี่ นี่ ฮะ ไหน สม
ก่อหรือเปล่า อ๋อหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด โอ้หลวงปู่ทวดเหยียบเหยียบน้ำทะเลจืด ไม่ค่อยจะเห็นแล้วอู้คุณยายห้อยมานานใช่ไหมเนี่ย เก่าแก่คุณยายบอกเก่าแก่
เห็นแต่หน้าของหลวงปู่โผล่มานิดเดียวเอง
เนี่ยครับหลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนะครับ

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะแกะรอยหาคนยิงมาดำเนินคดีครับ